ถ้าคุณผู้ชมเป็นแฟนไทยรัฐนะก็จะรู้ว่าเรามีเพจไทยรัฐ
ที่สามารถรับเรื่องร้องเรียน
ใครมีเรื่องร้องทุกข์หรือว่าจะแจ้งข่าวส่งคลิปข่าว

มีอาจารย์มหาวิทยาลัยชื่อดังท่านหนึ่งค่ะ
เขาส่งเรื่องมาผ่านในเพจไทยรัฐนะคะ
อาจารย์ท่านนี้บอกว่าอยากจะให้ไทยรัฐช่วยตามเรื่องให้หน่อย
อาจารย์ไปสอนพิเศษให้กับเด็กนักเรียนที่ร้านขนมปัง
ภายในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะคะ
นั่งสอนอยู่รู้สึกเจ็บที่โคนขา
อาจารย์บอกว่าตอนแรกรู้สึกเหมือนกับมีอะไรมาที่
เหมือนกับเป็นดอกย่าอะไรแบบนี้คุณภาคภูมิ
ทิ้มที่โคนขาแล้วมันก็เจ็บมาก

กางเกงออกปุ๊บตะขาบตัวเท่าไม้บรรทัศน์

กัดที่โคนขาและกัดที่ของลับที่อวัยวะเพศ

โอ้โหนี่อาจารย์
มันไปอยู่ ในกางเกงในโคน ขาเลยเหรอ? แล้วมันอยู่ใน ห้าง

เรื่องนี้คือทางห้างสรรพสินค้าต้องรับผิดชอบนะ
เพราะถ้าไม่ได้เป็นอาจารย์
ถ้าเป็นเด็กหรือเป็นใครที่เขาไปนั่งอยู่ในร้านอะไรแบบนี้

แพ้พิษตะขาบเนี่ยมันถึงขั้นเสียชีวิตนะ
อาจารย์บอกว่าอาจารย์ยังโชคดีที่ไม่ถึงขั้นแพ้หนัก

แต่ประเด็นก็คือทางห้างสรรพสินค้าบอกว่า

นี่คือข้อความของอาจารย์พิเศษมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งนะคะ

แจ้งเหตุนี้แล้วก็เตือนด้วยเป็นอุทาหรณ์ด้วย
อาจารย์ติวหนังสือให้กับนักศึกษาในร้านขนมปัง

ห้างสรรพสินค้าแถวเกษตรนวมิน
ถูกตะขาบตัวยาวแบบเมื่อกี้คุณผู้ชมที่เห็นภาพอะ
กัดนะคะครับแล้วอาจารย์บอกเลยว่าโอ้โห
ตอนแรกเนี่ยนะรู้สึกเจ็บแต่มันแบบ

แต่พอเห็นว่าเป็นตะขาบโอ้โหตกใจมากนะ
กัดไปที่โคนขาสี่จุดนะคะ
แล้วก็กัดที่ของลับของอาจารย์ด้วยนะคะ
ตั้งแต่ สี่ ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
ตุลาจนถึงวันนี้ ยี่สิบสาม ตุลา
ห้างยังไม่ได้ให้ความช่วยเหลืออะไรเลย

คลิปนี้นะคะก็เป็นภาพ
กล้องวงจรปิดด้วยนะคะที่ห้างสรรพสินค้า

เป็นภาพที่อาจารย์วิ่งเข้าไปในห้องน้ำ

แล้วก็ดูว่ามีตัวอะไรกัดที่โคนขา

คืออาจารย์ก็ให้ภรรยาส่งโรงพยาบาลนะคะ

คุณพลอยสจิฤทธิสินก็คุยกับอาจารย์พีรพัฒน์
อาจารย์ก็เล่าให้ฟังอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปแล้วค่ะ
ตอนแรกเนี่ยคิดว่าเป็นดอกย่าทิ่มพยายามจะดึงออกนะ
แต่กลับเจ็บขึ้นเรื่อยปวดขึ้นเรื่อย
ก็วิ่งไปในห้องน้ำถอดกางเกงออกหมด
ก็เห็นตะขาบพุ่งออกมาพุ่งสวนออกมาเลย
ตัวใหญ่แบบเท่าไม้บรรทัศน์นะคะ
ก็เลยรีบตะโกนบอกภรรยาให้พาส่งโรงพยาบาล
คืออาจารย์บอกว่าไม่รู้สึกตัวเลย
ว่าตะขาบเข้าไปในกางเกงได้ยังไง

รู้สึกอีกทีก็คือตอนเจ็บแล้วอะค่ะ

พออาจารย์พีรพัฒน์ไปถึงโรงพยาบาลนะคะ

ถูกตะขาบกัดไปสี่จุดนะคะ
โคนขาแล้วก็ที่ของลับด้วย

อาจารย์ไม่ได้มีอาการแพ้อย่างรุนแรง
ไม่อย่างนั้นอาจจะเสียชีวิตไปแล้วค่ะ
น้องนึกออกไหมมันเหมือนกับว่า

ก็รู้สึกว่าเฮ้ยอะไรแม่งทิ่มวะ
มันทิ่มตรงเหมือนแบบตรงโคนขาอย่างนี้ครับ
ไอเราคิดว่าคือดอกหญ้ามันเข้าไปในแบบ
ข้างในข้างในพี่ก็ต้องไล่จับเนี่ย

คราวนี้แม่งเริ่มเจ็บ เริ่ม

ขา dev ค่อนข้างเยอะคือคือคือ

คิดว่าเป็นผึ้งในใจตอนนั้นเฮ้ยมันอาจจะเป็นผึ้งว่ะ
คราวนี้มันปวดจนทนไม่ไหวตอนแรกก็ดูดีก็รูดซิปเลยเดี๋ยว
เดี๋ยวจะเห็นตามไอ้ที่พี่ขอกล้องวงจรปงวงจรปิดมา
พี่ก็รูดซิปลง แล้วจะควักตรงนั้นด้วยความมันปวด
ภรรยาก็ว่าขึ้นมาว่า เฮ้ย ปวดทำมารูดซิปอะไรตรงนี้
ทำมันทำที่อื่นพี่ก็ถอดกางเกงยีนกับกางเกงในใช่ไหมคะ
พี่พี่ก็ถอดพี่พี่ก็ถอดกางเกงยีนกับกางเกงใน
เสร็จปุ๊บ น้องเชื่อไหมว่าตะขาบ ตัวขนาดอย่างเงี้ย
พี่ไม่รู้ทำไมมันทัดเปล่าอะมันพุ่งมามันพุ่งออกมาพุ่งมาตัวขนาดนี้เลย
แล้วก็ตกใจในห้องน้ำแล้วภรรยาก็ตกใจ
แล้วพี่ก็เตะเตะคือเตะตะขาบออกไปที่คนก็รู้เรื่อง
คนก็วิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งเข้ามาดูอะครับ
แล้วก็โดนเนี่ย มันโดนช่วงล่างหมดเลย
และที่สำคัญมันโดนตรงอวัยวะเพศ
ตอนนั้นคิดอย่างเดียวว่ากูจะทำยังไงดี
จะเรียกรถพยาบาลมาหรือจะให้ภรรยาไปส่ง
แล้วเนี่ยมันแก้ผ้าหมดเลยนะห้องน้ำจะเอาไง
ก็กั้นใจพี่ก็แบบจับมาเดี๋ยวจะเห็นในที่ว่าพี่วิ่งแบบจับไข่ออกไป
โทษทีครับเอาอวัยวะเพศออกไปอะจับอย่างเงี้ยจับจับจับอย่างเงี้ย
แล้วก็ใส่กางเกงแค่ครึ่งเดียววิ่งวิ่งออกไปอย่างนี้
พอพาไปโรงพยาบาลพาไปโรงพยาบาลด่วนรถพยาบาลก็พาไปโรงพยาบาล
ขั้นต้นเขาฉีดยาบล็อกก่อนนะครับยาชาเพื่อไม่ให้มันปวด
บอกเดี๋ยวจะปวดมากก็ถามว่าไปโดนแบบไปโดนอะไรมาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ โอเคตะขาบกัด
คราวนี้แล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปเขาก็ดูอะฮะ
เขาดูอาการว่าจะแพ้หรือไม่แพ้อะไรก็ฉีดบล็อกก่อน
ถามหมอคำแรกเลยหมอ ผมโดนตะขาบกัดไม่รู้กี่จุด
เขาก็นับนะฮะประมาณสี่จุดเขาฉีดฉีดฉีดเสร็จปุ๊บ
แล้วก็จุดหนึ่งอะมันโดนที่อวัยวะเพศ
เราไม่รู้สัตว์อะไรมีพิษกัดใครอะเนาะ

ผมจะเป็นอะไรก็คือมันมีหลายอย่างอยู่ในหัวสมองอะ

มันปวดจนกระทั่งแบบว่ามึงตัดขากูออกไป
นี่คือเหตุการณ์กับตอนเข้าโรงพยาบาลนะครับ
อาจารย์พิรพัฒน์ก็เล่าต่อว่าพอวันต่อมาเนี่ย
ภรรยาก็ไปลงบันทึกประจำวัน
เพื่อที่จะขอตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ของร้านขนมปังแล้วก็ห้างสรรพสินค้าแห่งนั้น
ซึ่งทางร้านก็ส่งคนมาขอโทษนะ
แล้วก็บอกว่าพร้อมจะรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลอะไรให้
รวมถึงค่าเสียหายทางจิตใจด้วย
แต่จนถึงขนาดนี้ก็ผ่านมาเกือบหนึ่งเดือนแล้ว

แล้วอ้างเหตุผลต่างในการบ่ายเบี่ยงความรับผิดชอบ

ห้างสรรพสินค้าและร้านขนมปังของห้างเนี่ย
มันไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นได้ง่าย

ก็มีเด็กมีโรงเรียนสอนพิเศษเยอะมาก

หรือว่าคนที่เขามีอาการแพ้พิษสัตว์เลื้อยคลาน

ก็เลยอยากให้ทางห้างออกมาตรการในการดูแลป้องกัน

พร้อมกับฝากเตือนผู้ปกครองแล้วก็ประชาชนที่ไปเที่ยว

โดยตอนนี้ทางครอบครัวของอาจารย์พิรพัฒน์บอกว่ากลัวเลย

ทางไอ้ร้านกาแฟน่ะ นัดพี่อีกเพื่อไปเจรจา
ไปคุยว่าเฮ้ยก็ขอแสดงความเสียใจ
ก็ขอโทษขอโทษเสร็จปุ๊บ
ให้เหตุผลว่า ตรงนี้ต้องคุยด้วยเพราะว่า
ตรงนั้นมันเกิดหน้าร้านเขาจริง
แต่เขาได้ยินมาว่านี่ระดับ จี เอ็ม มาคุยนะครับ
เขาได้ยินมาว่า ห้างนั้นน่ะ ชอบจัดนิทรรศการสัตว์เลี้ยง ชอบจัดนิทรรศการสัตว์เลี้ยง
พวกสัตว์ต่างๆสัตว์อะไรอย่างเงี้ย

เขายอมรับเขาบอกเขายอมรับเลย
แค่ไอ้พวกหนงหนูมลงมังสาบเนี่ยก็ก็ก็แย่แล้วอะ

กลายเป็นบอกว่าให้รอก่อน
ทางร้าน อันนี้จะไปคุยกับทางตัวห้าง
ว่าไอ้ค่าเสียหายทางจิตใจหรือค่าสินไหมทดแทนเนี่ย

พี่มองว่าเรื่องนี้ควรจะเป็นกรณีศึกษา

คุณใช้ชีวิตในห้างที่เข้าไปแล้วรู้สึกว่าทุกอย่างแบบ
เจอไอ้สิ่งสวยๆงามๆมีองค์มีแอร์ลูกเด็กเล็กแดงวิ่งเที่ยวกันเนี่ย

สวนเด็กเล่นไปเรียนพิเศษ ไปเรียนมวยไทยเรียนไอ้ภาษาอังกฤษเรียนนู่นนั่นนี่

อันนี้เรื่องที่สองร้าน open อย่างเงี้ย

ไม่ใช่น้องนั่งอยู่ปุ๊บ

ไอ้สัตว์ประหลาดพวกเนี้ยมันขึ้นมาตอนไหน
ถ้าเกิดเป็นเด็กอะตายไปแล้ว
แล้วก็หมอคนแพ้มันตายไปแล้ว
มันขึ้นต้องขึ้นอยู่กับประโยชน์ส่วนรวม
ถามว่าเพื่อนถามว่าอาจารย์นะว่า

ที่ต้องไปบอกว่าโดนกัดโครงการใคร

น้องหนูที่ไปใช้บริการเนี่ย

เวลาไปมันควรจะระวังมากกว่านี้หรือเปล่า
พี่ยางพี่แบบตายน้อง

ฉะนั้นห้างนี้กับไอ้ร้านนี้

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอีกสองเรื่องที่พี่เมนชั่นไป
เรื่องค่าเสียหายทางจิตใจค่ารักษาพยาบาล
แต่ที่สำคัญคือคุณต้องออกจดหมาย
มาตรการมาว่าคุณจะป้องกันยังไง
อาจารย์พีรพัฒน์บอกไม่อาย
ว่าจะต้องมาเปิดเผยว่าตัวเองถูกตะขาบกัด
ที่ลูกอันทะคำสุภาพอย่างนี้ค่ะ
ก็มีท่านผู้ชมที่ส่งข้อความเข้ามาเยอะ

แล้วมันเป็นตะขาบที่มันมาจากในห้างหรือเปล่า
มันจะติดจากกางเกงอาจารย์มาจากข้างนอกหรือเปล่า

แต่ว่าทางห้างนี้เขาจะชอบจัดนิทัศกาลเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง

แต่ผมฟังเมื่อสักครู่อาจารย์ธิรพัฒน์บอกว่า

แต่คุณผู้ชมส่งข้อความมาว่าตะขาบมันจะตัวนิ่มนะ

คือผมกำลังดูว่าถ้าจะเข้า

ถ้าตอนระหว่างที่อาจารย์นั่งสอนหนังสือเด็กอยู่

มันจะเข้าตอนไหนเข้าทางไหน
ถ้าทางขาที่มันลีบ

ก็เหมือนกับว่าถ้าเราไปนั่งรับประทานอาหาร

แล้วอยู่ดีมีแมลงสาป
มีหนู มีแมงวัน ครับ

คือมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ในร้านอยู่แล้ว

มันคือตะขาบอยู่ในร้านอาหาร

แล้วก็ทางร้านอาหารหรือว่าร้านขนมปังร้านนี้

แล้วร้านก็ต้องไปคุยกับทางห้างว่า

ห้างดูแลเรื่องของความสะอาดเพียงพอแล้วหรือเปล่า

อาจารย์บอกว่าเรื่องเงินเยียวยามันก็ต้องมีแหละ
แต่มันไม่ได้สำคัญที่สุดมากไปกว่า
มาตรการในการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้อีก

เด็กสองขวบสามขวบที่เขาเนี่ยเล็กมากแล้วก็โดนกัดแบบนี้นะคะ
เรื่องคดีความนะคะก็ได้มีการปรึกษาทนายความไปแล้ว
แล้วก็เหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นความประมาทเลินเล่อของทางห้างสรรพสินค้า
เรียกได้ว่าถึงขั้นเกือบเสียชีวิตเลยนะคะคุณผู้ชม
เพราะถ้าแพ้ถ้าแพ้ขึ้นมาจริงมันอาจจะหนักถึงขั้นเสียชีวิตตอนนี้
เตรียมทนายความมาจัดการเรื่องนี้ให้แล้ว
เพราะว่าทางห้างสรรพสินค้ายังไม่ได้มีการเจรจาเรื่องของการเยียวยา

อันนี้ที่ทางทนายเขาแนะนำมานะ
ว่ามันเข้าข่ายการประมาทเลินเล่อของทางเจ้าของพื้นที่เขาค่ะ